ปรากฏว่าเนี่ยค่ะผลบวกติดเชื้อเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยคน
คนผลบวกหนึ่งร้อยคนมีหกคนที่ยังไม่ขึ้นโชว์นะคะ
แต่ก็ต้องติดตามอาการอยู่นะคะ หนึ่งร้อยหก คนนะคะติดหกเอ่อติดหนึ่งร้อยคนนะคะเนี่ย
ที่คิดว่าตัวเองเสี่ยงแล้วก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลด้วยตัวเองเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ
เบื้องต้นผู้ป่วยทั้งหมดก็แยกกักตัวที่บ้าน
แล้วก็ทางโรงพยาบาลพระพรมก็จะส่งยาไปให้เพราะว่าตอนนี้ที่โรงพยาบาลเตียงเต็มหมดแล้ว
นี่แหละค่ะนี่ก็คือสถานการณ์ล่าสุดเรื่องของผู้ป่วยนะคะ
สายใหม่ต้องรอดวันนี้ก็ลงพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมไปช่วยชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ถนนเพิ่มสินย่านสายไหมกรุงเทพ
ตรงนี้เป็นจุดที่พบผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเป็นจำนวนมากแล้วกลายเป็นคลัสเตอร์
ก็ลงไปดูชาวบ้านด้วยนะคะ
หมู่บ้านนี้เนี่ยนะคะ คือประชาชนยังใช้ชีวิตกันตามปกติ

ซึ่งล่าสุดตอนนี้เนี่ยทางเขตสายใหม่ก็สั่งปิดร้านเกมที่เป็นต้นต่อแล้ว
ปิดยาวไปจนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
ทั้งหมดในชุมชนนี้มีทั้งหมดสองร้อยสิบหกครัวเรือนประมาณเก้าร้อยคน
เข้าไปตรวจเชิงลุกสามครั้งพบผู้ติดเชื้อทั้งหมดสามสิบหกคนนะคะ
ผู้ป่วยทุกรายเนี่ยเป็นผู้ป่วยสีเขียวคือไม่มีอาการอาการน้อยมาก
รักษาในศูนย์พักคอยของสำนักงานเขตสายไหม สิบแปด คนด้วยกันนะคะ
ทั้งหมด สามสิบหก คนอย่างที่แจ้งไป
แล้ววันนี้เมื่อช่วงบ่ายทางภูมิในการเขตสายไหมกับเจ้าหน้าที่
ก็ไปที่ชุมชนนี้ค่ะไปตรวจเยี่ยมไปแจกสิ่งของจำเป็นนะคะ
ถุงยางชีพแล้วก็ประชาสัมพันธ์
ให้ชาวบ้านช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดค่ะ ที่มาร่วมกับทีมเรา
คือตามข้อมูล ที่จากการสอบสวนโรคนะครับก็ มาจากร้านขายของชำนะครับ
แล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์เล่นเกมอยู่ประมาณสักสองเครื่องได้ นะครับ
แล้วก็มีน้องเยาวชนเข้าไปใช้บริการ นะครับ
ก็เป็น แล้วก็อาจจะมีผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ไป แพร่ระบาดให้กับ บุคคลในครอบครัว

เรื่องของสถานการณ์โควิดถ้าไปดูจากสองเพจดังที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วย
ที่ได้รับการรักษามาโดยตลอดอย่างสายไหมต้องรอดกับเส้นได้เนี่ย
ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็สะท้อนออกมาว่าวิกฤตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เริ่มจะเข้าวิกฤตอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่างสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
เขาออกมาโพสต์บอกว่าเรียนผู้ป่วยโควิดทุกท่านตอนนี้งดหาเตียงให้ชั่วคราว
เพราะเตียงเต็มหมดทุกที่แล้วส่วนผู้ป่วยวิกฤตยังพร้อมให้การช่วยเหลือค่ะ
เช่นเดียวกับเพจเส้นได้นะคะก็ออกมาโพสต์บอกว่าเตียงสีเขียวของเส้นได้เต็มหมดแล้ว
ผู้ป่วยสีเขียวไม่ต้องโทรมาแล้วนะรักษาที่บ้านอย่างเดียว
ส่วนผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงไม่รับปากว่าจะหาเตียงได้แต่ว่าจะช่วยเต็มที่ค่ะ
นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากสองเพจดังนะคะที่ให้การช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดค่ะ